คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดนครราชศรีมาผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปขอเจ้าแม่ตะเคียน
ขอโชคขอลาบขอเลขดิฉันหน่อยเถอะ
ขอไปขอมาเขาบอกว่าเขาถูกเจ้าแม่ตะเคียนสิงร่างเขา
และทรมานอยู่สามเดือนกับการโดนสิ่งร่าง
เขาบอกว่าหมอปลาช่วยหน่อยเถอะไปดูคลิปขณะที่โดนสิ่งร่างหน่อยครับ
อยากได้น้ำอยาก
ไม่ได้เอาไปไม่ได้ ร่างเขาไปไม่ได้
หรอกเขาเป็นมนุษย์ คุณเป็นอเวสีคุณก็ต้องไปอยู่ ที่ของคุณสิอันนี้

อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของที่วัด

กินอะไร

กันน่ะ

อยากกินอะไรบอกมา

กินกับข้าวหรือกินอะไร ยายพองกลัวหมอ
ลาไหม ไม่กลัว ถ้าเขามาจะทำ
จะสู้มัน

บอกว่าเขาชื่อพองเป็น

มีคนมากระตุกแขนกระตุกขาแล้วก็ได้ยินเสียงของตกในบ้านหลายครั้งที่หลังคาบ้านด้วย
แล้วก็มีหมาหอนพร้อมกันในคืนนั้นครับ
ทุกคนก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวิญญาณของ นางตะเคียนมาสิ่งร่าง ได้

หลานสาวบอกกังวลเหลือเกินกังวลเรื่องของสุขภาพของคุณป้า
เพราะสามเดือนที่ผ่านมาเขาทรมานกับการถูกผีเข้า
แล้วเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปทุกครั้งที่โดนผีเข้าก็ถ่ายคลิปแบบนี้
คือพอผีเข้าปุ๊บเนี่ยเป็นอีกคนนึงทำมาหากินไม่ได้
ญาติพี่น้องก็ทำมาหากินไม่ได้ต้องคอยมาเฝ้ากันแบบนี้นะฮะ
เลยอยากจะวิงวอนไปทางหมอปลามือปราบสัมภเวษีมาช่วยหน่อยเถอะ
หาทางออกให้กับครอบครัวดีว่าสิ่งที่คุณป้าเป็นเนี่ยผีเข้าจริงหรือเปล่า

ล่าสุดหมอปลาว่ายังไงตอบรับเดี๋ยววันนี้แหละ
มกราคมเดี๋ยวจะเดินทางไปหาคุณป้าสุดใจ
ที่บ้านบรมนาตะบนครองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนคร
ราชศรีมาแล้วมาดูซิว่าผีจะสู้กับหมอปลาได้หรือเปล่านะ

เออท้าทายกันดีนัก จัดกันวันนี้แน่นอนเดี๋ยวรอดู ครับ ค่ะ